จะทำยังไงกับคนพวกนี้ดี

เป็นรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลปงที่พยาวค่ะ

จะนำตัวผู้ป่วยในรถไปส่งที่โรงพยาบาลเชียงคำ
แล้วมาโดนไอ้พวกมือบอลเนี่ยปลาหินจนกระจกข้างเนี่ยแตกเลยนะคะ
ดูจังหวะนั้นที่คนมือบอลปลาหินหน่อยค่ะ
นี่คุณผู้ชมอันนี้คือเป็นรถที่คุณผู้ชมเห็นเป็นกล้อง
ติดหน้ารถฉุกเฉินของโรงพยาบาล

ภาพเนี่ยคือมันเป็นช่วงเวลากลางคืน
อาจจะไม่เห็นอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนัก
แล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมถนนก็มืดด้วยมีไฟจากหน้ารถ
แต่ว่าภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยจับภาพได้ว่าเหมือนมีอะไรมากระแทก
เห็นไหมคะแล้วผู้ชายที่ใส่เสื้อแดงเนี่ย
เป็นคนขับรถค่ะจอดลงไปดูแจ้งตำรวจสพจุนจังหวัดพยาว

ซึ่งผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงเนี่ยนะคะเป็นพนักงานขับรถตู้ฉุกเฉิน
ประจำโรงพยาบาลปงชื่อว่านายอัศราสินบุญเทพ
เล่าให้ฟังแบบนี้ผมเนี่ยขับรถตู้ฉุกเฉินมาจากอำเภอปง
จะเอาผู้ป่วยไปส่งที่โรงพยาบาลเชียงคำ
ทีนี้ตอนขับรถมาปั๊บเนี่ยก็มาถึงที่บริเวณถนนสายจุนปง
ก่อนจะถึงปั๊มน้ำมันบางจากก็เห็นนะ
ว่ามีผู้ชายคนนึงเนี่ยสูงประมาณสักร้อยเจ็ดสิบอะ
อยู่กลางถนนแล้วในมือเขาเนี่ยเหมือนถืออะไรบางอย่างอยู่ด้วย
แล้วก็คว่างมาใส่รถ ไปถูกกระจกด้านข้าง ขวาช่วงหลังเนี่ย
เป็นรอยแบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ค่ะกระจกแตกเสียหาย
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องนำตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบสวน
มีกี่รายเนี่ยเอาเรียกมาสอบสวนทั้งหมดแล้วก็เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องสงสัยไว้
เผื่อว่าจะตรงกับ ดี เอ็น เอ ที่เจ้าคนร้ายเนี่ยจับหินแล้วก็เอาหินมาปากระจกรถ
ก็ตำรวจตอนนี้กำลังรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ อยู่ค่ะ
น่าจะรู้ผลสักอาทิตย์หนึ่งหลังจากนี้
แล้วชุดสืบสวนก็มีการลงตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ตัวผู้ที่กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่คือไม่รู้ว่าหวังอะไรจะชิงทรัพย์หรือว่าเป็นเพื่อความคึกขนองเฉย
แต่ถ้าสมมุติเกิดว่าหินมันเข้าไปในรถ
แล้วคนเจ็บได้รับบาดเจ็บมากกว่านี้หรือเสียชีวิต

นั่นสิครับขอให้ตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุให้ได้นะฮะ